คลิปนี้บ้างเป็นคลิปไวรัลตอนนี้คนดูเจ็ดล้านกว่าวิวแล้ว
คือจริงคลิปนี้เหมือนกับไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ
เป็นคลิปของเด็กปั๊มน้ำมันคนหนึ่งก็นั่งทำงานแล้วเขาเหงา
เหงาแล้วทำยังไงเขาก็เลยเตะขวดลงถังขยะ

เตะแม่นเหมือนกับนักเตะอาชีพเลยนะคะไปดูคลิปกันค่ะ
You now, Zuckerberg and Gates and Buffett, amateurs. Put your head on my เฮ้ยดิฉันชอบ

ที่เขาเตะแล้วลงแบบเหมือนจับวาง

เพราะว่าน้ำมันมันแพงเลยไม่มีรถมาเติมเนี่ยเป็นเด็กปั๊มที่ปั๊มน้ำมันพีทีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ดึกแล้วค่ะเนี่ยดึกนะแล้วไม่มีลูกค้าไงรอนานก็ง่วงใช่ไหมทำอะไรดี
หยิบขวดพลาสติกมาเตะลงถังขยะเล่นๆ ไม่คิดเลยว่าจะมีคนดูเยอะนะ
เพราะว่าคนดูกว่าเจ็ดล้านวิวอะเนี่ยคลิปเนี้ยเจ็ดล้านกว่าวิว
ยังมีคนเปิดวาร์ปเด็กปั๊มคนนี้ด้วยนะคะ เออ
เขาบอกน้องเป็นนุ่มหน้าตาดีนะชื่อว่าน้องหลิวอ่า
น้องบอกว่าที่เตะลงถังขยะได้แม่นเขาไม่ได้เป็นนักบอล
เขาเคยแค่เดาะบอลเล่นเฉยเขาว่าอย่างนั้น
ตอนแรกก็จะเก็บขวดพลาสติกที่มันตกอยู่ในลานเติมน้ำมัน
ไปทิ้งขยะแค่นั้นแหละคือเห็นมันเกะกะอย่างนะ อืม
แต่ปรากฏว่าอ้าวเตะลงเฉยเลยค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยทำไปอย่างนี้เรื่อยเล่นด้วยเพราะตอนนั้นไม่มีลูกค้า
เขาบอกว่ามันก็มีเหมือนกันจังหวะที่เขาเตะไม่ลงถัง
แต่เตะไปเตะมาโอ๊ยมันลงเป๊ะตลอดเลยค่ะ
ก็เลยกางมือวิ่งรอบลานเติมน้ำมันเพราะดีใจ
เพื่อนนั่งดูวงจรปิดอยู่เห็นว่าคลิปตลกดีเลยเรียกไปดู
และเขาก็เลยเป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงติ๊กต๊อก
ไม่คิดเลยว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้ อืม ก็ดูดีใจ
บางคนคอมเมนต์บอกว่าแม่นอย่างนี้สมาคมฟุตบอลทีมชาติต้องตามตัวไปร่วมทีมแล้ว
ชอบความดีใจอะ ค่ะเออเก่งเก่งอันนี้ต้องยกนิ้วให้ ค่ะ